ปรากฏหัวมันไปติดอยู่ตรงช่องค่ะ

คุณผู้ชมเห็นไหมลิ้นห้อยเลือดหยดลงมาแล้วอะ

ตอนแรกมองแวบๆเอ๊ะสีสนิมหรือเปล่าใช่ไหม นี่เจ้าหน้าที่ต้องรีบมาช่วยเลยค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านที่ตำบลคานหามอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เออนั่นสิฮะ
มันอยู่แบบนี้สามชั่วโมงอะซึ่งชาวบ้านก็พยายามจะช่วยเหลือแต่ว่าหมามันตกใจมันดิ้นมันจะกัดคนที่ยื่นมือไปจะช่วยเหลือ

กู้ภัยสมาคมอายุทยาเตรียมอุปกรณ์ไปด้วยไง

แล้วเขาก็เลี้ยงหมาตัวนี้เอาไว้ให้อยู่ในบ้าน

มันก็จะมุดกรงตรงลูกกรงเนี่ยออกมา

ว่าหมาชอบออกมาใช่ไหมเอาแสลนด์อะ
เอาแลนมาขึงปิดตรงลูกกรงตรงรั้วหน้าบ้านเอาไว้ค่ะ
ไม่ให้มันมุดออกไปข้างนอกแต่มันก็ยังพยายามเนี่ย

ทีนี้รอบนี้คงจะวิ่งออกไป

แต่พอหัวมุดออกมาแล้วติดไง
ติดตรงคอคาอยู่แบบนั้น

แล้วเขาเอาอุปกรณ์ไปตัดตรงเหล็กตรงนี้ค่ะ
เพื่อให้หัวมันสามารถเอาออกมาได้

เลยรีบเอาอุปกรณ์มาตัดตัดลูกกรงออก

สักแบบมากกว่าสามชั่วโมงมันอาจจะตายได้นะคะ
อันนี้ก็ต้องเตือนกันไว้นะสำหรับคนที่เลี้ยงน้องหมา
ต้องระวังให้ดีเพราะว่าบางทีเอาแลนดมาปิดแล้ว
แต่มันก็ยังพยายามมุดออกมา ใช่นะฮะเมื่อกี้ลิ้นห้อยหอบแหกๆเลยนะฮะ